แล้วแล้วเมาหรือว่าไง เออไปเที่ยวไหนมานี่ ไม่เมาค่ะ แล้วแล้วแล้วคุณมานอนอะไร

นี่กู้ภัย คือกนก กันเนี่ย เออเออเออเออนั่งนั่งอย่าอย่าให้นอนในน้ำเดี๋ยวมันจะจมูกจมน้ำมันอาจจะ ไปเที่ยว
ไหนมาไปเที่ยวไหนมานี่ฮะ อุ้ยใครใครทำอะไรยังไงอย่างนี้เนี่ย ใครทำอะไรคุณแล้วมานอนอะไรตรงนี้
อันนี้พี่จะไปไหนนี่ มีรถ

แล้วทำไมมานอนอยู่นี่นะครับ

แผ่นดินไทยนะ ไม่ใช่แผ่นดินฝรั่งเศส

บ้านก็อยู่เนี่ยในแผ่นดินไทยแหละ เออ อ๋อ คือ

อย่า แช่น้ำ ถ้าอยู่ ฝรั่งเศสก็ไม่ได้พูดหรอก

แล้วแล้วทำไมมาหลงทางไปนอนอยู่ในนั้นอะ

มา
บันทึก

พอขวดเดียวไปปุ๊บมันอยู่ไม่ได้

ศูนย์หนึ่งห้าเนี่ย รถใครคะนี่

มารับฉันทำไมเนี่ย เขาเห็น
เห็นคุณนอนเขาคิดว่าคุณเสียชีวิต
โทรแจ้ง ฉันไม่เสียง่ายๆหรอก
คุณไม่มารับ ถ้าคุณเสียชีวิตตัวนี้ใครเดือดร้อน
ต่อให้ฉันจะเปื้อนต่อให้ฉันจะไป
อะไรยังไงฉันก็ต้องไป จะไปไหนนี่จะไปไหน ไป
ไหนนี่ จะไปไหน แล้วเอารถมารับฉันจะให้ฉันไปไหนล่ะ
เอานั่นแหละไปบ้าน นอนถอดเสื้ออย่างนี้แหละครับ เออ
นอนอยู่ในน้ำ ตอนแรกนึกว่ายังไงนึกว่าตายว่าไง
คิดว่าคนตาย ผมจะเข้าไปหากบ แต่คิด อืม เออ
เห็นอ้าวใครมานอนอยู่ตรงนี้ผมก็ตกใจ อืม
จุ่มน้ำอยู่ กลัวไหมตอนนั้น ครับผม กลัวครับ จนวิ่งไปเรียกคนเนี่ย